อะไรที่ขาดไม่ได้สำหรับน้องใบตองก็คือท่าเต้นนี่แหละครับ
ต้องค่ะเพลงนั่นเองเพราะเราต้องมีดนตรีในหัวใจใช่ไหม

ถ้าชอบฟังเพลงมากผมอยากจะพาไปร้านนี้ไปจิบกาแฟชิวแถมได้
ฟังเพลงแล้วคุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้นลีลงลีลาดอะไรก็เรื่องของคุณได้เลย
เอาพาไปดูกันหน่อยครับที่จังหวัดเชียงใหม่
คุณคะคุณคะดิฉันจะเต้นยังไงอะคะเพลงนี้

แนวเพลงของเขาเป็นเพลงยุคเก่าครับ
ร้านนี้ไปกันเลยคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านแผ่นเสียงกาแฟอยู่ที่ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ร้านเนี่ยอยู่หลังวัดพระสิงห์เพราะฉะนั้นหาง่ายแน่นอนไม่ยาก
แต่ว่าที่นี่นะเขามีแผ่นเสียงหลายพันแผ่นเลยครับจากนักร้องนักดนตรีชั้นนำทั่วโลกเลยนะไม่ได้มีเฉพาะเพลงไทย

ครับผมใครที่ชอบแบบไหนก็ไปลองขอเจ้าของร้านอยากฟังเพลงนั้นเพลงนี้จัดให้ได้หมดนะครับถ้าพี่เขามีนะ

เสียงเก่าแบบโบราณนะครับฟังเพลงไปด้วยใบตองจิบกาแฟจิบชาไปด้วย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปกันได้เขาบอกว่าไปเนี่ยจะได้เจอกับเหล่าบรรดานักสะสมคนคอเดียวกัน
ชอบฟังเพลงแบบเดียวกันเนี่ยแหละครับไปนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนเจรจาซื้อขายแผ่นเสียงกันก็ยังได้นะครับ

นายธนสารทองจิตติเจ้าของร้านก็บอกว่าที่ร้านมีบริการเครื่องดื่มกาแฟชาขนมปังนานาชนิดพร้อมทั้งให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องเล่นและแผ่นเสียง
ร้านนี้นะครับเปิดมาประมาณสองปีแล้ว โดยเริ่มฟังแล้วก็เก็บแผ่นเสียงเพลงมามากกว่าสามสิบปี ค่ะ โอ้
ร้านนี้แผ่นเสียงของแต่ละพี่แกแต่ละแผ่นนะมูลค่าเนี่ยโอ้โหประเมินไม่ได้นะ

ของเก่าของโบราณ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแผ่นเสียงหลายพันแผ่นนะครับก็นำมาเก็บสะสมเอาไว้ให้ลูกค้าได้ฟังกัน
ลูกค้าที่มาก็แน่นอนแล้วครับเป็นคนยุคเก่ายุคนั้นสมัยนั้นเป็นนักสะสมหน้าใหม่ก็มีเหมือนกันแวะเวียนมาใช้บริการกันจำนวนมากสำหรับตัวเขาเองนะ
เจ้าของร้านเขาคิดว่าแผ่นเสียงนั้นมีความคลาสสิกของมันเองเพราะว่าฟังแล้วมันมีมิติที่นุ่มลึกกว่าระบบอื่น

ใครอยากจะไปนั่งจิบกาแฟเคล้าเสียงดนตรีจากแผ่นเสียงแบบนี้ก็ไปกันได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็น แต่วันนี้อย่าไปนะ ค่ะ อืม

เนี่ยคุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยร้านเท่มากคือแบบเพลงจากแผ่นเสียงมันก็จะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์เป็นของตัวเองอะนะ
ใครยังไม่เคยฟังก็ไปลองฟังกันดูได้อาจจะติดใจก็ได้นะจ๊ะ

ใช่เมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมส่งมาด้วยแหละ

เพราะขาดเธอแล้วเหมือนขาดใจ

ไปหาอะไรเข้าท้องอร่อยกันอีกดีกว่า
เพราะว่าสิ่งที่เราขาดไม่ได้จริงก็คือการไปตลอดกินเรื่อย
เดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดริมน้ำชุมชนหัวตะเข้
โอ้โหลูกค้าติดอกติดใจกันยกใหญ่
เพราะว่าเมนูเขาแต่ละเมนูเนี่ยเด็ดจริง
ไปกันเลยที่ร้านแป๊ะเซ่ง
ตลอดข่าววันนี้บุกมาที่ตลาดริมน้ำหัวตะเข้ย่านลาดกระบัง
จุดเช็คอินที่บ่งบอกถึงร่องรอยแห่งความเจริญในอดีต
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นท่าเรือขนถ่ายสินค้า

ภาพของบ้านไม้เก่าหลังคาสังกษี
บอกได้เลยค่ะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยเลย
ดังเช่นร้านเด็ดที่อยู่คู่กับตลาดแห่งนี้มานาน

เด็ดไม่เด็ดก็ดูจากลูกค้าเลยจ้า
แน่นร้านขนาดนี้อย่ารอช้าไปปักหมุดกันเลย
ร้านแป๊ะเซ็งเป็นร้านอาหารมากประสบการณ์
และอยู่คู่ตลาดริมน้ำหัวตะเข้แห่งนี้มานานหลายสิบปี
เมนูขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือข้าวมันไก่
หน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเมนูเด็ดอย่างข้าวหมูแดง
จานนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
เมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ความพิเศษอยู่ตรงไหนไปถามเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ขายข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยว
ผมขายมาประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีแล้วครับ
ผมคิดว่าคงอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ
คนกินเขาก็ชมว่าน้ำจิ้มอร่อย
ท่าทางการหยิบวัตถุดิบที่แสนจะคล่องแคล่ว
บวกกับขั้นตอนการทำที่พิถีพิถัน
เริ่มจากตักข้าวร้อนๆ หั่นหั่นสับสับ
จนได้เนื้อไก่นุ่มๆ เนื้อหมูเน้นๆ
อร่อยฟินกินไม่หยุดแน่นอน
อย่างนี้ต้องยกมือการันตีกันรัวแล้วล่ะค่ะ
ขายดิบขายดีขนาดนี้แป๊ะบอกว่ายังไหวอยู่นะจ๊ะ
เพราะมีลูกมือดีอย่างพี่ทิ
ที่คอยช่วยเหลือและยังสารต่อกิจการอีกด้วย
มั่นคงและยั่งยืนแบบนี้ไปได้ไม่เบื่อเลยจ้า
อยากขอเชิญชวนพี่น้องนะ
นอกสถานที่มาเชิญกินข้าวมันไก่กับข้าวหมูแดงร้านแป๊ะเซ็ง
ที่สี่แยกหัวตะเข้ครับเปิดทุกวันนะครับ
อิ่มท้องกับเมนูเด็ดอย่างข้าวมันไก่และข้าวหมูแดง
เพิ่มความพิเศษด้วยน้ำจิ้มสุดจำ
หากไม่เชื่อแปะเซ็งพร้อมการันตีว่า
รับรองไม่ผิดหวังครับ
โอ้โหรับรองไม่ผิดหวังการันตีโดยแป๊เซ็งนะจ๊ะ
ราคาก็ถูกมาก๓๐บาท

ใหญ่มากอิ่มจานเดียวก็อิ่มแล้วนะ

นี่ลงไปที่จังหวัดกระบี
ไปเที่ยวกันเลยนะครับไปดูความสวยงามของเจดี
กว่าห้าร้อยล้านบาท

กับอุโบสถดอกบัวกลางน้ำหนึ่งเดียวในสยาม
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุดรธานีค่ะสักครู่ค่ะ